ใครเคยซื้อสินค้าพรีออเดอร์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย

นี่แหละทีนี้เรื่องของสินค้าพรีออเดอร์เนี่ย

เดี๋ยวจะไปจ่ายเหมือนเป็นเงินมัดจำ
หลังจากนั้นต้องรอสินค้าอีกนานสักเท่าไหร่ก็ว่าไป

นำหลักฐานต่างไปแจ้งความกับปอท.

ท้ายที่สุดไม่ได้สินค้ามูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคะ

กลุ่มผู้เสียหายเขาก็นำหลักฐานเข้าไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

เพื่อที่จะดำเนินคดีกับเพจสั่งซื้อสินค้านำเข้า

อ้างว่าถูกโกงค่าสินค้า
มูลค่าความเสียหายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
นางสาวเปิ้ลซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ก็เลยโอนเงินมัดจำไป สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
ทีนี้เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย

บอกว่าตอนนี้สินค้ามาถึงแล้วค่ะพร้อมส่งแล้ว

โอนเงินส่วนที่เหลือไปให้อีก สองหมื่นสามพัน บาท

พอทวงถามเรื่องเงินหลายครั้งทางเพจทางเพจก็ปิดไป
แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้อีกเลย ค่ะ
ผู้เสียหายเล่าฟังเขาเล่ากันนะคะ เราอยากได้ของถ้าไม่ได้ของก็คือต้องโอนเงินคืนเราในเวลาเท่านี้เท่านี้เขา
เลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนจนแบบเป็นอีกวันหนึ่ง ก็คือวันที่เขาปิดเนี่ยแหละค่ะ เลยเลื่อนไปว่าเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้โอนให้นะก็คือวันอังคาร แล้วก็โอเคสิบโมง
ต้องโอนนะสิบโมงก็ยังไม่โอนมาก่อนหน้าสิบโมงแกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าโอนให้นะคะป้ากำลังถอนเงินสดออกมาเอามาโอนคืนแล้วก็เชื่อใจอีกโอเคแล้วก็นั่งรอ จนตอนนี้สิบโมงก็ยังไม่ได้

ให้ไม่เกินเที่ยงเที่ยงวัน ปรากฏว่าเที่ยงก็ยังไม่ได้แล้วก็ไม่ตอบไม่ไม่ตอบไม่ติดต่ออะไรเลยอะค่ะแล้วก็ปิดแล้วก็พอแบบไปเช็คเพจเขาอะค่ะกลายเป็นว่าไม่มีแล้ว
เคยบอกนะคะคุณผู้ชมว่าเวลาที่เราจะซื้อสินค้าอะไรก็ตาม
เราต้องดูในเพจนั้นก่อนว่าน่าเชื่อถือไหม

เนื่องจากมีสินค้าที่ไม่มีขายในไทย
แล้วก็เคยมีคนซื้อสินค้าได้สินค้าจริงคือเห็นเขารีวิวไง
ดังนั้นผู้เสียหายก็เลยหลงเชื่อ
ตอนนี้นะคะมีผู้เสียหายที่รวมตัวกันแล้วได้ หนึ่งร้อยห้า คน
มูลค่าความเสียหายเกือบหนึ่งล้านบาทนะคะ

เดี๋ยวเราติดตามต่อว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะ ครับ